เรามาดูเรื่องราวในโลกโซเชียลที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นพระเอกหมอลำหน้าหล่อนะ

แต่ทีนี้ไปจิ้นกับนางเอกหมอลำเหมือนกัน
แต่นางเอกวัยสิบห้าเอง
แล้วดูสิสิ่งที่ทำหลายคนวิภาควิจารณ์ว่าพฤติกรรมแบบนี้

อดโอบแบบโดนเนินอกหรืออะไรมันไม่เหมาะสมเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะผู้หญิงอายุสิบห้าคุณอายุต่ำกว่าแบบเยาวชนอีก
แล้วจะมีการแบบพรากผู้เยาว์อะไรหรือเปล่า
นี่กลายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันนะ
ชาวทวิตถกกันเดือดเลยตั้งคำถามว่าล่วงละเมิดหรือเปล่านะครับ
นำคลิปการแสดงของพระเอกหมอลำคนดัง
กับน้องนางเอกสาววัยสิบห้าปี

พร้อมกับเปิดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรง
ทำนองที่ว่าการแสดงของวงหมอลำชื่อดังคณะหนึ่ง
คู่พระนางฝ่ายชายอายุ๓๑
ฝ่ายหญิงอายุแค่สิบห้ายังเป็นเยาวชนอยู่เลย
แต่มีการขายความเป็นคู่จิ้นทั้งการแสดงทั้งในโซเชียล
คุณดูสิพอการแสดงก็จะมีอะไรแบบนี้
หอมแก้มกอดรัดใกล้ชิดกันเนี่ย

ไปไว้ที่เป้ากางเกงของตัวพระเอก
เล่นมุกว่าเป็นวิธีแก้หนาวให้ความอบอุ่นกันนะฮะ
คนก็เลยมองโอ้โหเข้าข่ายการล่วงละเมิดทางเพศแล้วฮะ
ทวิตเตอร์หลายคนก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย

ดังกล่าวเป็นคู่จิ้นดังที่มีแฟนคลับ

ได้รับความยอมรับทั้งสองฝ่ายเลย
ล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อไปที่พระเอกหมอลำคนดังคนนี้อายุ สามสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เพื่อให้ชี้แจงกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น
ก็คือพระเอกนกพงศกรนะครับ

ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะทีมข่าวเที่ยงของเราเนี่ย

เพราะหมอลำแต่ละปีต้องลำเรื่องต่อกรอนกัน

ไม่ต่างจากการเล่นละครเวทีหรือเล่นละคร

มีบางฉากที่อาจจะดูทะลึ่งบ้างล่อแหลมบ้าง

และมีเจตนาแค่อยากให้คนดูหมอลำเนี่ย
มีรอยยิ้มกับคู่จิ้นของเราเท่านั้น

รับว่ามีผลกระทบต่อจิตใจบ้าง

เพราะแฟนคลับที่เข้าใจก็มี
อืม
วงหมอลำก็จะมีลำเรื่อง
แต่ละฤดูกาลจะมีหลายเรื่องครับ
เพื่อให้ เราซ้อมทำการแสดงกัน

การเล่นละครคล้ายกันหมดเลยครับ

ไม่ว่าจะเป็น การกอดการหอม

ให้เข้าใจว่าไม่ได้เจตนาไม่ไม่ได้จงใจใดๆทั้งนั้นนะครับ
ก็ทุกอย่างมันคือการแสดงนะครับผม อุ๊ย
ว่าฝั่งพระเอกเขาก็บอกนะ บอกว่าจริงๆอะก็ก่อนที่จะแสดงมีการพูดคุยกับทางพ่อแม่ของน้องผู้หญิงแล้ว ขออนุญาตแล้ว

และอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่น้องก็รับรู้ตลอดด้วย

ว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการแสดงนะครับ